คนไทยเชื้อสายมอนในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีพิธีกรรมที่สำคัญในวันสงกรานต์ตามประเพณีคนมอญ
เช้าวันที่สิบสามเมษายนจะมีพิธีกรรมต้อนรับเทวดาองค์ใหม่
ที่เชื่อว่าจะคอยปกปักรักษาด้วยการสร้างศาลตั้งเครื่องสังเวยที่เรียกว่าหอยเสมินสังกราน
พร้อมตั้งเครื่องบูชาอาหารไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน
ถือเป็นบุญกุศลให้กับครอบครัวของตนเองที่ยังมีชีวิตอยู่
และส่งผลบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว